คุณผู้ชมครับโควิดนะฮะใครเป็นก็น่าเห็นใจโดยเฉพาะเด็ก ๆเด็กๆนี่ตอนนี้เด็กผู้หญิงสองคนที่ป่วยโควิดนะครับถูกเอาตัวมากักนอกหมู่บ้านเพราะคนในหมู่บ้านไม่สบายใจแล้วไปอยู่ไหนรู้ไหมป้อมตำรวจร้าง เออเด็กสองคนไปอยู่ป้อมตำรวจร้างฮะก็พยายามติดต่อนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยน้ใช่ฮะ อ้าว องแน่นหน้าอกแล้วเหนื่อยแล้ว

เพื่อเข้ารักษาเนื่องจากเริ่มมีอาการแน่นหน้าอกเหนื่อยและท้องเสียจากนั้นเพจเรารักแปดริ้วนะครับได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่แล้วก็กู้ภัยฉะเชิงเทราซึ่งก็มาช่วยเหลือเด็กหญิงสองคนนะครับที่นอนคอยความช่วยเหลืออยู่ในป้อมตำรวจร้างจริงๆเนี่ยฮะนะครับเด็กหญิง เอ นามสมมุติอายุสิบสี่ปีและเด็กหญิง บี นามสมมุติอายุสิบขวบนอกจากนี้เนี่ยกู้ภัยยังพบผู้ป่วย

ส่วนตัวเธอกับลูกติดแฟนอายุสิบขวบเนี่ย

ทำให้คนในชุมชนมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป

ย้ายทั้งสองคนออกมาอยู่ที่ป้อมตำรวจร้าง
โดยตัวเธอเป็นห่วงคนที่อาศัยอยู่ในบ้าน

เพราะว่าอาการไม่สู้จะดีฮะ
ครับ มีมีคนอยู่ที่นู่นป่ะมีคนรู้ รู้จักใช่ไหมเป็นอะไรกัน เป็นแฟนหนูเป็นพ่อน้อง เป็นแฟนหนูเป็นพ่อน้องอ๋อน้องเป็นลูกเลี้ยงใช่ไหม แล้วทำไมก็ถึงให้รับมาอยู่ที่นี่
กู้ภัยให้ทั้งหมดเก็บของ

รอขึ้นรถเดี๋ยวจะไปส่งให้ที่

ที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ศูนย์บางคล้าครับ

ป้อมตำรวจ เป็นป้อมตำรวจ ร้างฮะ ป้อมตำรวจร้างค่ะ
แล้วน้ำไฟทำไมถึงมีได้ปกติไม่ทราบเหมือนกันนะ
ก็อาจจะไม่ได้ใช้งานแต่ว่าคือน้ำไฟยังมีอยู่

เราเจอแบบนี้ทุกวี่ทุกวันและทุกพิกัดทั่วไทยจริงนะฮะ